นอกจากการแข่งขันที่น่าสนใจแล้วนะครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเมื่อมาที่นครริโอ
ก็คือการไปเที่ยวตามชายหาด
เพราะว่านครริโอถือว่าเป็นแหล่งร่วมชายหาดสวยๆเอาไว้มากมายนะครับ

ไปกับบรรยากาศของแต่ละหาดได้ตามใจชอบ
ซึ่งแต่ละหาดต่างก็มีความโดดเด่นเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป
รวมไปถึงกิจกรรมพิเศษเฉพาะตัวที่หลากหลายรูปแบบ

ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์
ความสนุกสนานแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของชาวบราซิล
จากชายหาดแนวหน้านับ สิบ แห่งของนครริโอเดจานีโร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ถือเป็นชายหาดที่ทั้งเหล่านักท่องเที่ยวและชาวบราซิลเองต่างโปรดปราน
ด้วยภูมิทัศน์ของผืนทรายอันทอดยาว
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สุดทันสมัยในนครริโอ

กลางของเหล่าผู้ที่ชื่นชอบการนอนอาบแดด
และผู้ที่มาพบปะพูดคุยสังสรรค์กัน
จากชายหาดอิปานิมาไปทางตอนใต้จรดฝั่งตะวันตก
คือชายหาดอีกแห่งที่ชื่อว่าหาดเลบรอน
ซึ่งหาดนี้ก็เต็มไปด้วยฝูงชนทั้งคนท้องถิ่นและพื้นที่ใกล้เคียง
ที่ออกมาเล่นน้ำทะเลคลายร้อนกันในวันที่อากาศร้อนระอุ
ซึ่งเราก็มักจะเห็นภาพของหาดแห่งนี้ไปปรากฏอยู่บนนิตยสารบ้าง

คือการเล่นวอลเล็บบอลในแบบของนครริโอ
ที่ห้ามใช้มือแต่ให้ใช้เท้าเล่นแทน
รวมไปถึงการเล่นฟุตบอลพื้นบ้านอย่างอัลตินโย
ที่ห้ามไม่ให้บอลโดนพื้น
ส่วนชายหาดโคปาคาบาน่าก็มักจะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว
และถือเป็นชายหาดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวในนครริโอได้มากที่สุด
ซึ่งในบริเวณทางตอนใต้ของชายหาด
ถือเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะได้ลองกระดานพาย
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีคลื่นลมสงบที่สุด
กลับไปทางฝั่งตะวันตกคือชายหาดบาราดาติชูก้า
เป็นชายหาดที่มีผู้คนไม่พลุกพล่านเช่นกัน
และถือเป็นสถานที่สุดฮิตที่คนนิยมออกมาเล่นว่าวกัน
เพราะเป็นหาดที่มีกระแสลมที่เหมาะสมที่สุดแห่งหนึ่ง
ไกลออกไปจากทางฝั่งตะวันตก แต่ยังคงอยู่ในนครริโอ
คือชายหาดขนาดเล็กที่ชื่อว่าเพรนย่า
เป็นชายหาดที่เหมาะสำหรับการเล่นกระดานโต้คลื่นที่สุดในนครริโอ
เพราะเป็นหาดที่มีคลื่นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ

หาดที่เต็มไปด้วยต้นไม้พืชพันนานาชนิดอยู่ตามริมหาด
และเป็นหาดที่ไม่มีการปลูกอาคารสิ่งก่อสร้างใดๆ
ทัจคากุมารี คือสถานที่ที่เหมาะสำหรับเหล่าขาลุย
เพราะสามารถเดินเท้าสองชั่วโมงก็ถึงจุดหมายได้

ถือเป็นชายหาดธรรมชาติที่ไม่เคยมีการเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใดๆ
ประกอบไปด้วยชายหาดเล็กๆห้าแห่ง
ฟังชื่อแล้วลองแปลความหมายแล้วอาจจะตกใจกลัว
แต่จริงแล้วไม่มีอะไรที่น่ากลัวตามชื่อที่ได้ตั้งเอาไว้
และหาดแห่งนี้ถือเป็นหาดธรรมชาติแห่งสุดท้ายของนครริโอ
ซึ่งหาดแห่งนี้ถือได้ว่าเกิดก่อนนครริโอซะอีก
ชายหาดแต่ละแห่งในนครริโอ ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่เหล่านักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าไปสัมผัส
และผจญภัยได้อย่างสนุกสนานตามใจชอบโดยไม่มีข้อจำกัด
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน